เหนืออากาศหนาวนะครับนักท่องเที่ยวก็แห่ไป
ที่ภูชีฟ้าที่เชียงบรายครับ
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ เจ็ด องศาเซลเซียส

แต่ว่าภาคใต้มีประกาศเตือนให้ชามเรืองดออกเรือ

สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย

ประกาศแจ้งเตือนให้ชาวประมงฝั่งอ่าวไทย

แล้วก็อำเภอปากพนังระวังเรื่องของคลื่นลมแรงครับ
โดยเฉพาะช่วงที่มีฝนตกหนักในทะเลคลื่นจะสูงแล้วก็มีกำลังแรง
โดยขอให้ติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด
ส่วนทางด้านของภาคอีสานนะครับที่จังหวัดนครพนม
สภาพอากาศเริ่มหนาวเย็นครับอุณหภูมิลดลงเฉลี่ยต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส
ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่
หั่นดูแลสุขภาพให้แข็งแรงครับป้องกันการเจ็บป่วยจากอากาศที่เริ่มเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้
ก่อไฟคลายหนาวโดยได้มีการสั่งออเดอร์จากทางด้านของลาวเนี่ยเข้า
หน้าหนาวส่งผลให้ก็ค้าขายดีนะครับ

แล้วก็มีเงินสะพัดวันหนึ่งหลายแสนบาททีเดียว

ตอนนี้อุณหภูมิลดลงเหลือที่ เจ็ด องศาเซลเซียสเท่านั้น
มีลมพัดแรงครับแล้วก็ทำให้ยิ่งหนาวเย็นมากขึ้น
แต่ก็เป็นที่ชื่นชอบชื่นใจของนักท่องเที่ยวครับที่เดินทางขึ้นไป
ฝ่าความมืดจากเชิงเขาขึ้นไปเจ็ดร้อยเมตร

แสงแรกของวันโผล่ขึ้นมาเหนือทะเลหมอกที่งดงาม
อันดับต้นของเมืองไทยเลยทีเดียว
ด้านนายบุญส่งเตชมณีสถิตนะครับเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดก็
ร่วมกันกับนายนิพนธ์จำนงสิริศักดิ์ภูมิในการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบห้า
ก็เตรียมเปิดฤดูการท่องเที่ยวปล่อยแถวเจ้าหน้าที่ทหารป่าไม้กว่า สองร้อย นายครับ
ดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวบนภูชีฟ้าภูชีเดือนแล้วก็ภูชีดาวครับ